จากเหตุการณ์มีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งชนรถเก่งที่จอดอยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ล่าสุดวันนี้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้มาเจรจาตกลงเรื่องของค่าเสียหายแล้วก็ความรับผิดชอบทางคดีกันแล้วนะครับ

รถกระบะถอยหลังแล้วขับพุ่งชนรถเก๋งที่จอดอยู่ด้านหน้าพังเสียหาย
ไม่หนำใจยังจงใจถอยหลังชนซ้ำอย่างแรงก่อนจะขับหลบหนีไป
โดยเหตุเกิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้ผู้เกี่ยวข้องทุกคนเข้าให้ปากคำกับตำรวจสพบังปู
นายวัลลบปิ่นมอนเจ้าของบ้านที่รถเก๋งคันเสียหายไปจอดฝั่งตรงข้ามบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้วานให้นายพาสกรเพชรชำลิขับรถกระบะช่วยขนของ
แต่พอไปถึงพบว่ามีรถจอดกีดขวางทางเข้าบ้าน
ก่อนจะตามหาเจ้าของรถเก๋งและรถกระบะเชฟโลเล็ตเพื่อให้มาขยับรถแต่ไม่พบ
ผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมงนายพัศกรโมโห
ตัดสินใจขับรถกระบะพุ่งชนท้ายรถเก๋งคันดังกล่าวจนพังยับ
รับว่าตั้งใจชนจริงแต่ยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้ตามความเหมาะสม
ตั้งใจพี่ตั้งใจเลยครับเพราะว่า มันร้อนนานแล้วอะแล้วเขาเขาเองเขาผมคิดนะว่าเขาเองเขาตั้งใจจอดทิ้งไว้เหมือนกัน
เขาไม่อยู่บ้าน ไม่รู้ด้วยธุระอะไรของเขา
ก็เขาควรจะคิดได้เหมือนกันเนาะว่าเออถ้าเกิดเจาะนานก็ เกรงใจเขาบ้างใช่ไหมพี่
นายวัลลบบอกว่าหากใครจะจอดรถบริเวณนั้นก็ควรจะทิ้งเบอร์โทรไว้
เพราะหากตัวเองจะเข้าบ้านหรือออกจากบ้าน
จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนตามหาเจ้าของรถ
ยืนยันจอดรถตรงนั้นกิดขวางการจราจร
ด้านเจ้าของรถเชฟโรเล็ตซึ่งเป็นคู่กรณีของนายวัลลบ
ที่ผ่านมาก็เคยมีปัญหาเรื่องการจอดรถอยู่บ่อยครั้ง
จอดตรงแนวรั้วกำแพงของส่วนกลาง
ซึ่งอยู่หน้าบ้านของคู่กรณี
เพราะจุดดังกล่าวเป็นที่สาธารณะ
แต่ผมก็มองแล้วว่าตรงนั้นคือมันยังไง

ผมก็ไม่ได้เล็งเห็นว่ามันจะกีดขวางอะไร
เพราะว่า มันกว้างอยู่อะมันมันกว้างอยู่ครับ

เพราะว่าไม่ได้มือใหม่หัดขับเลยครับออกได้แบบ

ถ้าเราจะเข้าบ้านจริงเราต้องมีการโยก
รถไปชนไปไปฝั่งกำแพงแล้วถอย นะฮะเข้าบ้าน
คือการจอดแบบนี้เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
เข้าไม่ได้จริงไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่านั่นนะฮะ
จริงมันมันมันไม่ได้เข้าได้เลย
มันมันโยกไงก็ไม่ได้
ส่วนเรื่องคดีความนายวิชิตพิลาศรีเจ้าของรถเก๋ง
ยื่นข้อเสนอให้คนขับรถกระบะคู่กรณี
ซื้อรถคันใหม่ให้หรือชดใช้ห้าแสนบาท
เพราะจากคลิปเห็นได้ชัดว่าตั้งใจชน
การเจตนาคือเจตนาทำให้เสียทรัพย์เลยจงใจ
จงใจจงใจกระทำเลย
ดูแล้วสภาพแล้วน่าจะซ่อมไม่ได้
รถผมติดแก๊สด้วยข้างหน้ายุบหลังยุบหมดเลย
แต่ผมใส่ใส่เกียร์พีไว้มืดไปประมาณเม็ดหนึ่งอะ
ส่วนเจ้าของรถกระบะเชฟโลเล็ต
ได้ขอให้คู่กรณีซ่อมให้ตามค่าเสียหายที่อู่ประเมินราคา
แต่เบื้องต้นยังตกลงกันไม่ได้
นิติบุคคลของหมู่บ้านได้ให้ข้อมูลว่า
ปกติในหมู่บ้านจะมีกฎข้อบังคับ
ในการจอดรถบนถนนในเขตหมู่บ้านอยู่แล้ว
ซึ่งพื้นถนนเป็นทางสาธารณะ
เป็นพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน

จะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านด้วยกัน